มันมีเรื่องของแบงค์ปลอมระบาดอีกแล้ว ที่ราชบุรีสาวเจ้าของร้านยำบอกว่า ใช่ครับ ครับ
อ้าวทำไมเอาไปเอามาแบงค์ที่ลูกค้าเอามาซื้อ ค่ะ ครับ
ลายเป็นแบงค์ปลอมซะอย่างนั้นแล้วเป็นแบงค์พันเนียนเหมือนจริงมากเลยนะคะ
ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะผู้เสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แม่ค้าขายยำชื่อว่านางสาวนัทพัฒน์วัฒนคุณโชธ
เจ้าของร้านยำโฮชิโร่ค่ะร้านนี้เขาบอกว่าเป็นรถเคลื่อนที่
ตามปกติก็ขายอยู่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าซันนี่ถนนคทาธร
เขตเทศบาลเมืองราชบุรีแต่เมื่อคืนวันเกิดเหตุคือ
ยี่สิบห้ามกราคมช่วงตรุษจีนเนี่ยมีการจัดงานชัยหน้าทาวน์
บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาริมแม่น้ำแม่กลองเธอก็เลยเอารถเคลื่อนที่
ไปเปิดขายตรงหน้าธนาคารออมสินสาขาราชบุรีนี่แหละค่ะ
บอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะชุลมุนนะเพราะว่าลูกค้ามาหลายคน
มิจฉาชีพก็เลยฉวยโอกาสใช้แบงค์ปลอมมาซื้อยำปลาแซลมอน
ราคาห้าสิบบาทได้เงินทอนไปเก้าร้อยห้าสิบบาท
เออได้ไปฟรีๆเลยนะคะฟังเสียงของแม่ค้าที่เจอเหตุการณ์แบงค์ปลอมกันหน่อยค่ะ
มีงานค่ะที่ตรุษจีนที่ตลาดโคยกีใช่ไหมคะ
ทีนี้เราก็เลยไปจัดงานที่นั่น และทีนี้ระหว่างที่การขายของเนี่ย
คนมันจะเยอะใช่ไหมคะก็มีลูกค้ายื่นแบงค์พันมาประมาณห้าใบแต่คือเราก็จำไม่ได้
แล้วก็จำหน้าไม่ได้ด้วยว่าคือใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนั้นมันรีบ
เราก็เลยรีบทอนให้ลูกค้าไป แล้วทีนี้พอถึงเวลาเราก็ขายของเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มานับตังค์แล้วก็รู้สึกว่าแบงค์นี้มันแปลก
แบบจับแล้วมันแปลกๆมันเป็นกระดาษอะไรเงี้ย
เพื่อนๆเขาก็แบบไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ปล่อยผ่านไป
ทีนี้ก็เลยลองเอาไปเข้าธนาคารดูที่ธนาคารกรุงเทพอะค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าแบงค์นี้เป็นธนบัตรธนบัตรปลอมนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เหตุการณ์นี้เพราะกว่าจะขายของได้เงินมามันลำบากนะ
จะนำแบงค์ปลอมไปแจ้งความและฝากเตือนถึง
พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะบอกว่าเวลารับเงินให้ดูด้วยว่าเป็นแบงค์ปลอมหรือเปล่า
ตัวเธอคิดว่าตอนนี้ต้องมีแบงค์ปลอมแบบนี้ระบาดแน่
จึงเตือนนะคะเวลารับเงินดูสักนิดอย่ารีบ
จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อแก๊งมิจฉาชีพเหมือนกับเธอค่ะ